มีหนึ่งเหตุการณ์ให้ดูกันที่เพชรบูรณ์นะฮะเขามีงานงิ้วก็เป็นงานประจำปีนะฮะ
วัยรุ่นก็เข้าไปเที่ยวกันทั้งเจ้าถิ่นทั้งต่างถิ่นนะเจอหน้ากัน
เมาเหล้าคำเหม็นกันแล้วก็ไปรุมกระทืบกันต่อทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง

พอเล่าเข้าปากไปพวกเยอะหมู่มากลากกันไปไม่มีใครห้ามใคร
ผู้หญิงผู้ชายสามสิบกว่าคนได้ทะเลาะกันยกพวกตะลุมบอลกันอยู่ในปั๊มน้ำมัน
แม้จะมีผู้หญิงบางคนพยายามตะโกนห้ามก็ตามแต่ไม่เป็นผลแล้วครับ
ก็ยังคงชกต่อยกันชุลมุนบางคนก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
แล้วก็จะเห็นในภาพว่ามีวัยรุ่นสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีแดงคนหนึ่งนะ
เหมือนจะถืออาวุธบางอย่างวิ่งเข้าไปฟาดใส่อีกฝั่งหนึ่งด้วยครับ
ที่สวมเสื้อสีดำต่างฝ่ายต่างขี่รถหนีออกไปจากปั๊ม
คลิปนี้มีคนเขาถ่ายเอาไว้นี่เห็นไหมฟาดเลยนะมีอาวุธในมือนะครับไม่รู้เป็นมีดหรือเปล่าเนี่ยฮะ นะฮะ
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างทำร้ายกันเสร็จปุ๊บขี่รถออกจากปั๊มไป
คลิปนี้มีคนถ่ายเอาไปโพสต์เอาไว้พร้อมบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันริมถนนสระบุรีลมศักดิ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะฮะแน่นอนครับ
สังคมออนไลน์ก็วิภาควิจารณ์ถึงพฤติกรรมของ

เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการไปคำเมนต์กัน
ในงานงิ้วประจำปีวันสุดท้ายแหละครับ
แล้วก็สุดท้ายทำให้พ่อแม่เดือดร้อน

นะฮะอยากจะเรียกร้องให้ตำรวจนั้นติดตามวัยรุ่นทั้งสองกลุ่ม
ดำเนินคดีให้ได้ครบทุกคนด้วย ต่อมานักข่าว
ลงไปในพื้นที่ก็คือปั๊มน้ำมันจุดที่เกิดเหตุ
น้าทอนไปเจอนี่นะก็ยังมีเศษขวดแก้ว
ก้อนหินตกกระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดครับ
เด็กปั๊มเองก็บอกว่าโอ้ยวัยรุ่นเนี่ยนะก็คงจะไปงานงิ้วกันมาแหละครับ
อยู่ที่หนองไผ่เขม่นกัน
ไม่รู้เป็นกลุ่มเดียวกันหรือว่าคนละกลุ่มหรือยังไง
เพราะว่าเหมือนจะเมามาด้วยคำเหม็นกันแล้วก็มาทะเลาะกัน
ไปฟังเสียงของคนงานปั๊มหน่อยครับ ก็มันมาตี เครื่องขวดกันที่หน้าห้องน้ำถังขยะก็ล้มไป ถังนึง มาก็เห็นเป็นร่องรอยขวดแตก ขวดแดงขวดเหล้าอะครับก็กวาดใส่ถังขยะไป สันนิษฐานว่ามาจากไหนครับ
ถามว่าตีกันขนาดนั้นตำรวจไปไหมตำรวจไปครับ
ย้ายกันไปแล้วครับหลบหนีกันไปหมดแล้ว

แต่จากหลักฐานที่มีเชื่อว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
น่าจะทราบแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปครับ